ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้ดิฉันว่าระบบทหารไทยน่าจะมีปัญหาน่าจะเข้าสู่กระบวนการปฏิรูปอย่างจริงจังได้แล้วนะคะ
จำน้องเมย์ได้ไหมน้องเมย์เนี่ยเป็นนักเรียนเตรียมทหารน้องเสียชีวิตในรั้วเตรียมทหารนะคะ
แล้วทีนี้เนี่ยคดีก็ยังไม่สิ้นสุด
ใจว่าน้องเนี่ยเสียชีวิตจากอะไรกันแน่หนึ่งเสียชีวิตจากโรคประจำตัวของน้องเองหรือเปล่าสองเกิดจากการที่รุ่นพี่เนี่ยซ่อมหรือว่าทำรงวินัยหรือเปล่าจนกระทั่งน้องเสียชีวิต ปัญหาเหล่านี้ยังอยู่ในใจของครอบครัวน้องค่ะ
แต่สิ่งที่มันเป็นปัญหาใหม่งอกมาจู่ทางศัษฎีอำเภอเมืองชนบุรีค่ะ
มีการส่งหนังสือฉบับนี้เรียกตัวน้องไปเกณฑ์ทหาร

เรียกตัวน้องไปเกณฑ์ทหารทันโทษนะคะถ้าส่งหนังสือมาช่วยเอาทูบมาด้วย
ดอกต้องจุดทูบเชิญน้องแล้วแหละถูกไหม
เพราะน้องเสียชีวิตแล้วนะคะถึงขั้นว่า
พี่สาวของน้องเมย์เนี่ยต้องออกมาเอา
สิงหาคมที่ผ่านมามีข้อความให้น้องเมย์ไปพบเจ้าหน้าที่ศัษฎีภายในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้
หากไม่ไปจะถูกดำเนินคดีอาญาในความผิดฐานหลีกเลี่ยงขัดขืนไม่มาแสดงตนเพื่อรับหมายเรียกเข้ารับราชการทหาร
คุณดูนะโอ้โหพี่สาวพ่อคนในครอบครัวงงเป็นไก่ตาแตกค่ะ
คือทุกคนรู้รู้เหมือนกันว่าน้องเมย์เนี่ยเสียชีวิตไปตั้งแต่ปีหกศูนย์ถูกไหมคะ
สิบเจ็ดตุลาหกศูนย์น้องเสียชีวิตไปสามปีแล้ว
เหตุใดเล่าถึงมีจดหมายฉบับนี้เรียกให้น้องไปเกณฑ์ทหาร
พี่สาวน้องเมย์ค่ะก็เลยออกมาโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวนะคะ
พร้อมกับตั้งคำถามด้วยแคปชั่นที่ว่า คุณพี่เรียกใครไปเกณฑ์ทหาร
น้องเขาตายในโรงเรียนเตรียมทหารด้วยนะคะหลังจากที่ภาพเอกสารเนี่ย
เผยแพร่ออกมาแล้วนะคะชาวเน็ตโอ้โหคุณวิพากษ์วิจารณ์เยอะ
แล้วก็ตั้งคำถามบอกว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกมาชี้แจง
บางส่วนก็พูดถึงถึงขั้นไปว่า ประเทศไทยเนี่ย
ระบบราชการมีปัญหาเยอะมากแล้วก็ใช้งบเยอะมากนะคะ
คดีของน้องเมย์ย้อนสั้นนิดหนึ่งค่ะคดีนี้เป็นข่าวคึกโครมในสังคมไทยนะคะ
เพราะว่าน้องเมย์เป็นนักเรียนเตรียมทหารชั้นปีที่หนึ่ง
น้องเสียชีวิตปริศนาคือ สิบเจ็ด ตุลาคม หกสิบ
หลังกลับเข้าโรงเรียนเตรียมทหารได้เพียงหนึ่งวัน

แพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าระบุในใบชนสูตรพลิกศพน้องว่า
น้องเสียชีวิตเกิดจากหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลัน
แน่นอนนะคะว่าครอบครัวคลางแคลงใจ
แล้วก็เชื่อว่าจริงแล้วน้องน่าจะเสียชีวิตจากเหตุการณ์ซ่อม
หรือการทำรงวินัยจากรุ่นพี่มากกว่าการเสียชีวิตจากโรคประจำตัว
จนกระทั่งนำไปสู่การผ่าพิสูจน์ศพอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็พบว่าจริงแล้วน้องเสียชีวิตเพราะกระดูกซี่โครงหัก
วัยวะภายในคือหัวใจกระเพาะตับปอดและสมองหายไป
ซึ่งคดีนี้ยังไม่สิ้นสุดนะคะยังไม่สิ้นสุดค่ะ
นี่นี่เป็นภาพเก่าเราแฟมภาพให้ดูนะคะ
ส่วนผู้หญิงเสื้อดำเนี่ยคุณพ่อของน้องค่ะ
มีปัญหาจริงนะเรียกคนตายไปเกณฑ์ทหาร
เอาแล้วใครจะเป็นจ่าที่ช่วยเกณฑ์ทหารให้